มาดูต่อกันที่พี่กัปตันกันบ้างดีกว่านะคะ

แล้วมันมีปมดราม่าขึ้นมาอีกนิดนึง
ด้วยความว่าน้องดินกำลังอยู่ในวัยน่ารักน่าชัง
แต่กลายว่าอ้าวทำไมปล่อยให้ลูกนอนคนเดียวว่าอย่างนั้น
คือหลายบ้านจริงก็มีการฝึกนะให้ลูกนอนเอง
ลูกนอนคนเดียวตั้งแต่ตัวเล็กเลยใช่
แต่เขาบอกว่าแปดเดือนมันเด็กไปหรือเปล่า
สำหรับการที่จะให้น้องนอนคนเดียว
ก็มีคอมเมนต์บางคอมเมนต์นะก็ชื่นชมว่า

ฉุกระหุกกลางคืนขึ้นมาจะทำยังไงนะคะ

ดราม่าแบบนี้แล้วอะไรยังไงดี

ประมาณ สามสี่ เดือนแล้วครับ
แต่ว่าแต่ว่าที่เอ๊ฝึกล่าสุดเนี่ย

อะไรอย่างเงี้ยแล้วเราเรา

ทุกคนก็จะมีวิธีการมันคือคำแนะนำ

แต่ว่าเราไม่เคยบอกว่าต้องทำแบบนี้
เขาอยากมีพี่น้องให้ดิน

เดี๋ยวเราขอดูความพร้อมอีกนิดนึง

ถ้ามีสองคนเนี่ยมันต้องมีเวลาเพิ่มขึ้นอีก สมัยนี้มันมีอุปกรณ์เยอะนะ สามารถดูออนไลน์ลูกตัวเองได้เหมือนกล้องวงจ่ รปิดอะแล้วถ้าเกิดว่าเด็กร้องหรืออะไรเงี้ย จะมีเครื่องที่แบบสั่นแล้วก็มีสัญญาณเตือนไปหาคุณพ่อคุณ แม่ได้ทันทีนะเขาก็คิด มาแล้วแหละเนาะเหมือน พี่แจ๊คเลยนอนมาตั้งแต่แปดเดือนเนาะนอนคนเดียวจนตอนนี้เนี่ยจนอายุเท่านี้แล้วยังนอนคนเดียว อยู่เลย ค่ะ อืมใชอืม เออ ค่ะ เออ ก็นอนต่อไป